วันที่ผ่านมาบรรยากาศก็ยังคงทรงนะคะ
ที่วัดพระธรรมกายวันนี้ดูเหมือนว่ามีอะไรมากขึ้น
ก็มีการใช้โดรนขึ้นไปบินใช่ไหมคะ
ส่วนพรุ่งนี้น่าจับตากันเป็นพิเศษ

เพราะว่าถือว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับการออกหมายค้น
วัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเรายังทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณอริยาโภจา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากประตูเจ็ด
วัดพระธรรมกายเชิญค่ะ
เหลือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ก็จะสิ้นสุดการขอหมายค้นเพื่อตรวจค้นวัดพระธรรมกายค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ยังไร้วี่แววในการที่จะเดินทางมา
เพื่อทำการตรวจค้นภายในวัดค่ะ

และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอหมายค้นเพื่อนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกาย
และเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยเจ้าอาวาสกิติมศักดิ์ของวัดพระธรรมกายนะคะ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นค่ะ
บรรยากาศโดยรอบของวัดพระธรรมกายตลอดทั้งวันที่ผ่านมานั้นเป็นไปอย่างเงียบเหงานะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่แต่ละประตูก็จะมีวัดขออภัยค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะแต่ละประตูด้านของวัดต่างๆนั้นก็จะมีบรรดาศิษยานุศิษย์ค่ะ
เข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
และมีการตรวจตรารถที่เดินทางเข้าออกภายในวัดนะคะ
ท่ามกลางกระแสการบุกเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มพระธรรมชโยค่ะ
โดยด้านในของวัดพระธรรมกายนะคะก็ยังมีบรรดาศิษยานุศิษย์ค่ะ
ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาตามเช่นทุกวันเช่นเคยค่ะ
ประตูเจ็ดและเป็นประตูหลักที่ใช้สัญจรเข้าออกของวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็มีการเปิดให้เข้าออกได้เพียงประตูเดียวค่ะ
และมีการตรวจตารถยนต์อย่างเข้มงวดนะคะ
ขณะที่สื่อมวลชนก็จับตาดูบริเวณด้านหน้าของวัดค่ะ
เนื่องจากทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าข้างในนะคะ
ตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นสังเกตเห็นรถบัสหลายคันนั้นผ่านเข้าออกประตูเจ็ดนะคะ
และบรรทุกคนเต็มคันรถค่ะเข้าออกอย่างต่อเนื่องนะคะ
และก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นติดตามเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุลค่ะ

เดินทางมาที่สถานีตำรวจคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เพื่อติดตามการทำสำนวนและความคืบหน้าการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยค่ะ
โดยมีพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชนะคะ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ขออภัยค่ะ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรคลองหลวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ในอำเภอคลองหลวงเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
โดยพลตำรวจเอกศีวรานั้นปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนทุกคำถามค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าให้ไปสอบถามจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนนะคะ
ส่วนกระแสข่าวการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายทั้งหมด สี่สิบสาม คดี
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าทุกอย่างนั้นต้องปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ
ค่ะณจนถึงขณะนี้นะคะบริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดนั้นก็ยังมีรถของศิษยานุศิษย์นั้นผ่านเข้าออกตลอดนะคะ
โดยจะสังเกตว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่นั้นนะคะมีการตั้งแถวเอาไว้สองฝากฝั่งนะคะ
แล้วก็มีการตรวจตารถค่ะใครจะเข้าออกนั้นก็ต้องลดกระจกลงนะคะ
เพื่อที่จะให้ดูแล้วก็มีการแสดงบัตรด้วยนะคะ
แล้วก็ในขณะนี้เองก็มีเพียงตำรวจเพียงสองนายนั้นนะคะ เข้าออกเพื่อที่จะคอยสอบถามข้อมูลเพียงอย่างเดียวค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่วัดพระธรรมกายนะคะ
หากมีความคืบหน้าจะรายงานกลับไปให้ทราบค่ะ
อารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ